ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน
สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี
พระประถมเจดีเสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน
มิสเล่าเส้นจังหวัดนครปฐม ใช่แล้วค่ะ ครั้ง

หาเมนูเส้นนานาชาติกันที่จังหวัดนครปฐม เพราะไม่ว่าจะมาที่นี่สักกี่ครั้ง ก็ยัง

แชร์กันในโลกออนไลน์ยังไงล่ะคะ แบบนี้เราต้องขออัปเดตกันสักหน่อย ว่าแล้วก็ไปชมไฮไลท์กันค่ะ
คือเขาเผามาเสร็จขูดขนให้เสร็จ

พักค้างไว้มันจนเย็นแล้วก็เอามาตุ๋น

สมัยก่อนนี่มีร้านก๋วหมูหมักเนื้อหมักเยอะไหม?

เป็นสไตล์แบบว่าใส่แป้งให้แบบนุ่มๆอะครับ
เส้นเนี่ยก็คือจะสกัดมาจากน้ำชา

หวานสวยงามหวานแหววในตัวของมันเองค่ะ
ทำไมถึงคิดจะต่อยอดจาก

เราไม่อยากเอาของข้างนอกที่แบบ

ปลอดสารพิษจากยาฆ่าแมลงจริงๆหรือเปล่า

เหมือนแบบ farm to table เลยอย่างเงี้ยครับผมครับผม

ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ
แต่ตอนนี้คงต้องขอรีบไปหยุดความหลงไหล

แล้วออกเดินทางได้แล้วค่ะเฮียค่ะ

พบกับผมวาริสเฟิงรมในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราว
และที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ

เดินทางกลับมาที่จังหวัดนครปฐมกันอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยแชร์กันมากมายเหลือเกินนะครับ
ที่นี่เนี่ยมีร้านเก๋ให้เช็คอินเพียบเลยนะครับ
ถ้าไม่มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาท์ตามเขาไม่ทันนะครับ
มาในครั้งนี้นะครับเราจะมาตามหาเมนูเส้นอนาชาติ
กับร้านเก่าสุดเก่าเอ็กซ์ร้านใหม่สุดเก๋
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาว

เริ่มเดินทางไปเจอร้านแรกกับเจ้าแห่งตำนานก๋วยเตี๋ยวหางหมูตุ๋นที่ปัจจุบัน
หาทานไม่ได้ง่ายแต่ยังมีอยู่ที่นครปฐมค่ะ
จะอร่อยสมกับที่อยู่มานานเกือบสี่สิบปีหรือเปล่า

เขาบอกว่าร้านพ่อแก้วนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหางหมูเจ้าเก่าแก่

ประมาณเกือบสี่สิบปีแล้วครับ

ใครเป็นคนนำสูตรก๋วยเตี๋ยวหางหมูมาเนี่ย
สูตรก๋วยเตี๋ยวหางหมูนี่ก่อนหน้านั้นจะมีคนทำ
ลูกค้าที่เขามาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอะ
เขาก็พูดพูดกันว่าเนี่ยร้านนู้นมีหางหมูแบบนู้นแบบนี้อะไร

ใช้เวลานานไหมครับแปะครับกว่าจะทำได้เนี่ย
ก็ทำผิดทำถูกดีมั่งไม่ดีมั่งก็ใช้เวลาพอสมควร
จนกี่ปีถึงลูกค้าบอกเฮ้ยโอเคแล้วอร่อยถูกต้อง
ทำหางหมูมานี่ก็สามสิบปีแล้ว
ปีแล้วนะครับผมพูดถึงก๋วยเตี๋ยวหางหมูสมัยโบราณกับปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
มันก็ไม่แตกต่างกันนะมันอาจจะมีเพิ่มเติมอย่างอื่นขึ้นมานิดหน่อย
ครับผม แต่สำหรับที่ร้านนี้มันก็ถือว่าโบราณนะไม่ได้ผิดแปลกไปจากที่อื่น

เขาก็จะมีพวกเนี้ยหมูกระเพาะตับไส้อ่อนเสี่ยงจี้
สมัยก่อนเขาก็จะไม่มีหมูหมักนะเขาจะมีหมูต้มเป็นก้อน

พอเป็นยุคสมัยใหม่นี่ปัจจุบันนี้มีอะไรบ้าง
ปัจจุบันนี้ผมก็มีเกือบหมดตัวหมู

เดี๋ยวไปดูส่วนผสมดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวขอบุกเข้าไปข้างในนะ โอเคครับ ได้ครับ
เรามาดูส่วนผสมของก๋วหางหมูของแปะกันก่อนเลยนะครับ
มีอะไรบ้างเราจะเริ่มต้นจากหางหมูเลยละกัน
หางหมูเลยท่านแรกเลยแล้วก็ซื้อหางหมูดิบมา

เราก็ต้องมาทำความสะอาดเราต้องมาขูดใหม่อีกรอบหนึ่ง

ไอ้สิ่งที่ไม่สวยที่ไม่ดีเราก็ต้องตัดออก

จนกว่ามันจะเหลืองหรือมันเกลียมพอสมควร

เราก็พักเอาไว้พักเอาไว้มันจนเย็นเราก็เอามาตุ๋น
เอามาตุ๋นต่อตุ๋นนี่ใส่เครื่องตุ๋นอะไรบ้างครับ
ก็มีพวกกระเทียมพริกไทยรากผักชี

แล้วก็เราก็ปรุงรสเค็มนิดหวานหน่อย

เพราะว่ามันทอดทอดจนหนังกรอบหนังเกียมแล้วมันจะตุ๋นไม่นาน

ถ้าพูดถึงดินแดนแห่งฟาร์มหมูที่มากที่สุด
คงต้องยกให้จังหวัดนครปฐมแห่งนี้แหละค่ะ
เนื่องด้วยความลงตัวทางด้านภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบ
มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์กระจายตัวกันอยู่หลายแห่ง
อันเป็นที่เหมาะสมต่อการทำฟาร์มเลี้ยงหมู
ซึ่งพันหมูที่นิยมเลี้ยงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธุ์ต่างประเทศ
เช่นพันแลนเรส พันลาชไวท์ พันดูร็อก และหมูพันลูกผสม

ทำให้จังหวัดนครปฐมนะคะขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งเนื้อหมูคุณภาพที่ดีนั่นเอง
ค่ะ มาดูส่วนผสมอื่นบ้าง เครื่องในเริ่มต้นก็กระเพาะนะครับ
กระเพาะเราก็นำมาล้างเอามาขูดเมือกเมือกมันออก ครับ

เอาขึ้นมาแล้วพอเวลาเราจะมาเข้าเครื่องเนี่ย

ประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่านะครับ

ขั้นแรกเราซื้อมาเราก็ต้องกรอกน้ำ
กรอกน้ำใส่ปอดให้ล้างล้างเลือดมัน

แล้วก็มาขั้นตอนในการตุ๋นการต้มอะไรก็ว่าไป

เรามาล้างล้างเกลี้ยงแล้วก็เอามาต้ม

อย่างลูกไม่ใหญ่เราก็ต้มประมาณสัก ยี่สิบห้านาที

แล้วเราก็แช่น้ำเนี่ย แช่จนกว่าเรียกว่ามันจะพอง แช่น้ำ
มันจะพอง ได้ละ สักพักหนึ่ง พองพองพอ
พอเวลาใช้ได้แล้วเราก็ต้องมาอัดน้ำแข็ง

เห็นเครื่องในของแปะนี่มีใส่เห็ดหอมด้วยเหรอครับ?

ใส่เพิ่มเพิ่มความน่าดูอย่างหนึ่ง

พอใส่เห็ดหอมไปแล้วเนี่ยน้ำซุปมันจะหอมขึ้นมา

คือใส่เพื่อให้เครื่องในมันมีความหอม มีความหอมด้วย
เห็ดหอมเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกเห็ดรา
โตได้ดีในประเทศแถบเอเชียที่มีอากาศหนาวเย็น

ซึ่งเห็ดหอมนะคะได้ถูกนำมาปรุงเป็นเครื่องเสวยชั้นเลิศในสมัยราชวงศ์จีน
เพราะความมงคลของชื่อเรียกเห็ดหอมในภาษาจีนออกเสียงว่าตงกู
เป็นคำที่อยู่ในสุภาษิตจีนว่าตรงเซ้งใช่เจ้า
แปลว่าความสมหวังจากตะวันออกถึงตะวันตกค่ะ
ชาวจีนที่เชื่อเรื่องความมงคลในชีวิตอยู่แล้วจึงนิยมนำมาทำอาหารกันอย่างแพร่หลาย
กลายเป็นเอกลักษณ์และเมนูอาหารของชาวจีนนับแต่นั้นเป็นต้นมา
และเห็ดหอมนะคะก็ยังมีรสชาติเค็มและมีกลิ่นหอมหอม
ช่วยชูรสชาติของอาหารให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นผงชูรสแห่งธรรมชาตินั่นเองค่ะ น้ำซุปล่ะครับน้ำซุปใส่อะไรบ้างครับเนี่ย น้ำซุปก็มีกระดูกหมูครับ โอ้วันหนึ่งก็สี่ห้าห้าหกคู่ ใส่เยอะไหมครับกระดูกหมู ห้าหกกิโลเนอะแล้วก็ใส่อะไรเห็นใส่กระเทียมด้วยเหรอ กระเทียมรากผักชี เครื่องปรุงต่างๆนะครับผม ตุ๋นนานไหมครับกว่าจะใช้งานได้สำหรับน้ำซุปเรา ครับใส่ กระเทียมครับครับครับครับ ก็ประมาณ
สองชั่วโมงครับ สองชั่วโมงก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม นอกจากความเด็ดจากหางหมูตุ๋นนุ่มๆแล้วนะคะ
ยังมีหมูสับโบราณหรือหมูเด้ง

ซึ่งวิธีการทำจะต้องใช้เนื้อหมูบดสดและเนื้อหมูที่ผ่านการตีจนขึ้นฟู

นำทั้งสองส่วนนี้นะคะผสมเข้าด้วยกัน
เพื่อให้ได้ทั้งความฟูและความแน่นของเนื้อที่พอดี
นำมาปรุงตามสูตรของคุณพ่อแก้ว
ก็จะได้หมูสับโบราณแสนอร่อยแล้วล่ะค่ะ
อย่ารอช้าไปชิมกัน

นี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวหางหมูนะครับ
เจ้าเก่าแก่กว่า สี่สิบ ปี

เดี๋ยวเราชิมที่หางก่อนแล้วกันเนอะ

รวมถึงการทำความสะอาดที่รับรองว่าสะอาดแน่นอน

ไม่มีแบบว่ากลิ่นเหม็นอยู่เลยอะนะฮะแล้วก็เนื้อเนี่ยของเครื่องในเนี่ย
นุ่มกำลังดี ไม่แข็งไม่เหนียว อืมน้ำซุปนะฮะครับไม่ เหนียว ไม่เหนียวครับ
รสชาติต้มยำนี่หอมมะนาวมากเลย
ปัจจุบันในนครปฐมเนี่ยมีร้านก๋วหางหมูกี่ร้าน?
เท่าที่ทราบตอนนี้รู้สึกจะไม่มีแล้ว มีร้านนี้ร้านเดียวเลย
เหลือร้านเดียว โอ้รู้สึกไงบ้างที่เรายืนหยัดขายก๋วยเตี๋ยวหางหมู
แล้วเป็นร้านเดียวในนครปฐม เนอะ ก็ภูมิใจแหละฮะ
ภูมิใจแล้วครับ ครับ แล้วเป็นสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเองด้วย
ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครอันนี้แหละมันเป็นความน่าภาคภูมิใจนะ
มีทายาทสืบสกุลไหม ลูกชายทำต่อไหม ก็ให้ลูกชายนะฮะ ทำครับ
นี่ให้วิชาไปหมดแล้ว ครับ จะเกษียณแล้วใช่ไหม ก็ยังก็คิดว่าถ้ายังทำไหวก็จะช่วยเขาทำไปเรื่อยๆ
แล้วลูกชายทำได้อร่อยเหมือนเราไหม ใช้ได้นะครับผมถ้าใครผ่านมานครปฐมอยากจะลองมาทานก๋วยเตี๋ยวหางหมูเนี่ย ก็ใช้ได้ครับ
มายังไงร้านอยู่ที่ไหน ร้านก๋วยเตี๋ยวมันไม่มีชื่อร้านนะฮะแต่ว่าชื่อในแก้วก๋วยเตี๋ยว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
นี่แค่ร้านแรกนะคะยังชวนหิวเรียกน้ำย่อยให้ทำงานได้มากขนาดนี้
ช่วงหน้าจะน้อยกว่านี้ได้ยังไง